เดี๋ยวเราปิดท้ายนะคะด้วยบันเทิงต่างประเทศบ้างดีกว่า
นักร้องลาตินนะคะริกกี้มาตินค่ะ
ฉลองปีใหม่ด้วยการอวดนะคะว่าเขาเนี่ยได้ลูกสาวตัวน้อยคนใหม่แล้วนะคะ
บรรดาแฟนคลับก็เข้าไปกดไลค์กันเพียบเลยนะจ๊ะ
เป็นเบบีตัวน้อยค่ะที่ไม่ได้เผยใบหน้าเห็นชัดเจนมากนักนะ
บอกว่าทั้งเจ้าตัวแล้วก็สามีหลงรักเด็กคนนี้เข้าให้แล้ว
ชื่อน้องค่ะลูเซียมาตินโยเซฟนะคะ
เป็นนามสกุลเดี่ยวคุณสามีของเขา
เป็นนักศิลปะคุณจวานโยเซฟนั่นเองนะคะ
ทารกค่ะมีสุขภาพแข็งแรงดี
อย่างไรก็ตามนะนี่ไม่ใช่โมเมนต์เป็นพ่อคนครั้งแรกค่ะ

ก็ได้รับลูกชายฝาแฝดบุญธรรมเอาไว้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทั้งคู่ก็มีอายุได้สิบขวบแล้ว
แถมยังหลงรักน้องสาวคนเล็กมากอีกด้วยนะคะ
ก็ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ
ตั้งแต่เปิดตัวมา ว่าเป็นรักร่วมเพศนะคะ สาวคนนี้นะคะ
ก็ชัดกันไปเลยก็รับลูกมาเลี้ยงแบบนี้เนาะ